ใช่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ผู้ชายเนี่ยเขาทะเลาะกับแฟนสาว
ทีนี้เพื่อนร่วมคอนโดก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
พอตำรวจมาอาสาตำรวจมานะจอดรถขวางเอาไว้

ขับฟอร์จูเนอร์ชนกระบะของอาสาตำรวจแล้วหนีเลย

เอาละครับชนแล้วครับ เอาระวังระวัง

เอาออกรถเลย เอารถออกเลย
โอ้โห

ใช่ค่ะคือเสียงชนตึ้งเลยนะ
แล้วก็ขับออกไปด้วยความรวดเร็วอะค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่คอนโดแถวรามคำแหง
คลิปนี้กระบะคันขาวเป็นรถของอาสาตำรวจ

แล้วก็ถอยชนซ้ำสองอีกรอบนึง

เอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็เขียนแคปชั่น

ถึงขนาดพุ่งชนรถที่จอดขวาง

คอนโดรามคำแหงทำร้ายแฟน

ติดต่อไปที่เจ้าหน้าที่ที่คอนโดนี้

เขาเป็นลูกบ้านอยู่ในคอนโดนี่แหละค่ะ
ก่อนเกิดเหตุคงเมามา

ขับกระบะขาวมาระงับเหตุ
แล้วอาสาตำรวจอะจอดกระบะขาวเนี่ย

แต่ว่าคนขับไม่ยอมลงมาคุยกับเจ้าหน้าที่นะ

แล้วก็ขับหนีอย่างที่คุณผู้ชมเห็น